คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าแคมเปญที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้เหมือนออกมาแข่งกับชิมช็อปใช้ยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
สองเพื่อนซีชาวจังหวัดสตูลนะเขาบอกว่าเขามีเงิน ห้าร้อย บาท เที่ยว ห้าสิบเอ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทย อืม
ไปกับซาเล้งพิฆาตเจ็ดสิบเจ็ดคุณผู้ชมถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ให้ตัวเองด้วยเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
นี่เลยสองเพื่อนซีต่างวัยค่ะนายอาริตาศรีทวีปวัยสามสิบสี่ปีกับนายอาทิตย์พิมูลพรวัยยี่สิบเจ็ดปี
เขาเป็นคู่ซี้ชาวสตูนค่ะร่วมกันสารฝันบันทึกประวัติศาสตร์ให้ตัวเอง
ขี่รถจักรยานยนต์สามล้อพ่วงข้างหรือที่เราเรียกกันว่าซาเล้ง ซาเล้งเขาไม่ใช่ซาเล้งธรรมดา เ พราะมันคือซาเล้งพิฆาตเจ็ดสิบเจ็ด เขา มีชื่อเขามีชื่อ อืมเขาขี่ท่องเที่ยวทั่วไทยเนี่ยห้าสิบเอ็ดจังหวัดระยะทาง หกพัน กิโลเมตรในระยะเวลาหนึ่งร้อยเก้าวันซาเล้งอ่า เออ คืออะไรอะ
ออกเดินทางกันตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา และเพิ่งจะเดินทางกลับถึงสตูลเมื่อวานนี้เองค่ะ
นายอาริตาหรือเบาตานะเล่าให้ฟังเลยบอกว่าโอ้โห วางแผนเดินทางแบบค่ำไหนก็นอนนั่น
มีเงินเริ่มต้นติดตัวห้าร้อยบาทเท่านั้นเองสัมภาระที่เอาไปไม่ได้เยอะเลยค่ะ
เสื้อผ้าเต็นท์ที่นอนแค่นี้แล้วก็มีหมวกมือสองจำนวนนึงที่เอาไว้ขาย
เพื่อที่จะได้เป็นค่าใช้จ่ายระหว่างเดินทางที่สำคัญคุณเขาน่ารักมาก
เขาเป็นชาวจังหวัดสตูลใช่ไหม เขาติดสติ๊กเกอร์จังหวัดไปด้วยนะ เอาไปแจกคนในพื้นที่ต่างๆทุกคนจะได้รู้จักจังหวัดสตูลมากขึ้น ไง เออ ผ่านจังหวัด ครับ อืม โอ้อัน นี้จังหวัดต้อง support เขานะ เออ
ไหนก็จะแวะถ่ายรูปกับสารากลางจังหวัดเป็นที่ระลึกว่ามาถึงแล้วนะ

ก่อนหน้านั้นเขาไปมาแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทย
ด้วยเงินตั้งต้น สามร้อย บาทคุณ
เท่านั้นเองใช้เวลาเดินทางประมาณห้าเดือน
เช็คอินสารากลางจังหวัดมาครบทุกจังหวัดแล้ว
แล้วก็ไปแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของแต่ละจังหวัดมาแล้วด้วย
คุณคิดว่าความฝันต่อไปเขาคืออะไร